กิจกรรมตบส้นสูงพบกันหน้าธรรมเนียบ
เรียกร้องรัฐในการจ่ายเงินเยียวยา
สำหรับกลุ่มของบาโอเกะอาบอบนวด

พนักงานเหล่านี้ไม่ได้เข้าถึงประกันสังคม

อยากให้เยียวยา ห้าพัน บาทจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมมีการประชุมคอรมอกัน
เราต้องรอดูนะว่าการช่วยเหลือมาตรการต่าง
ที่จะสรุปออกมาหลังจากนี้จะมีอะไรบ้าง

โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ก็ที่ประชุมจะมีการพิจารณาอนุมัติ
หลักการชดเชยของคนที่ได้รับผลกระทบจากประกาศฉบับที่ ยี่สิบห้า
ก็ใน หก จังหวัดนะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑล
แล้วก็รวมสมุทรสาครกับนครปฐมด้วย
ซึ่งรัฐบาลเองเตรียมงบประมาณเป็นเงินจากเงินกู้
แล้วก็เงินจากกองทุนประกันสังคมรวมแล้วเนี่ย เจ็ดจุดห้า พันล้านบาท

ทีนี้จะต้องเร่งดำเนินการให้ได้ใน หก จังหวัด สาม หมวด
จะมีหมวดอะไรบ้างก็เรื่องของการก่อสร้างที่พัก
แล้วก็การบริการด้านอาหารสถานบันเทิงแล้วก็สันทนาการ
ซึ่งก็จะมีผลกระทบจำนวนมากนะคะ
ส่วนทางด้านกระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะมีการเสนอที่ประชุมคอรมอค่ะ
อนุมัติมาตรการเยียวยาโควิด
อันนี้สำหรับกลุ่มประกันสังคมก่อน
โดยลูกจ้างก็จะเสนอว่าให้เงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของฐานเงินเดือน
ซึ่งสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท
คือแปลว่าเขาคิดจากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ทีนี้พอคุณได้มา เจ็ดพันห้าร้อย แล้วเนี่ย
รัฐยังจะจ่ายให้อีก สองพัน บาท
อันนี้รวมแล้วเป็น เก้าพันห้าร้อย บาท
ถ้าเกิดใครที่มีฐานเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สูงสุดก็ได้เต็มที่เท่านี้เหมือนกันนะคะ

เหมือนว่าให้เงินไปจ้างให้ท่านอยู่เฉย
แต่การอยู่เฉยนั้นต้องอยู่ในแคมป์คนงานไม่ออกไปไหน
ใช่ค่ะส่วนผู้ประกอบการเองเจ้าของแคมป์
จะได้อะไรบ้างก็จะได้เงินช่วยเหลือ สามพัน บาท
คูณกับจำนวนลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคน นะคะ ครับ
ซึ่งอันนี้จะให้สำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตน
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า
ก็คือหมายถึงกลุ่มแคมป์คนงานกับกลุ่มร้านอาหาร
ส่วนการเรียกร้องตบส้นสูงพบกันหน้าธรรมเนียบนะฮะ
แล้วก็ตัวแทนของพนักงานลูกจ้างในสารบริการ
อาบอบนวดอาโกโก้บาคาราโอเกะ
และพนักงานบริการอิสระออนไลน์นะฮะ
วันนี้นะฮะทั้งใส่เสื้อยกทรงใส่กางเกงใน
ไว้ข้างนอกไว้นอกเสื้อผ้าอีกทีนึง

มาวางไว้บริเวณประตูหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ส่งสัญญาณไปถึงนายกรัฐมนตรี
ที่กำลังประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
โดยทางกลุ่มเขามีความต้องการแบบนี้

แต่ยังไม่เห็นได้อะไรตอบกลับมาเลย
ทวงถามถึงเงินเยียวยาที่รัฐบาลควรจะจัดให้
จากการที่พวกเธอนั้นได้รับผลกระทบในสารบริการ

ทางกลุ่มเขาบอกว่าไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเลย
แบกรับสภาพไว้ไม่ไหวแล้ว
วันนี้กลัวอดตายมากกว่ากลัวโควิดอีกนะครับ
ที่ผ่านมาทางผู้ให้บริการแบบนี้

คือเข้าไม่ถึงเรื่องของประกันสังคม

ดังนั้นจึงเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยา
คำสั่งปิดสถานบริการ ห้าพัน บาทต่อเดือน
จนกว่าสถานการณ์นั้นจะกลับมาปกติจนสถานบริการเปิดกิจการได้อีกครั้ง ขอให้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนให้หน่อยชดเชยให้หน่อยนะครับ โดยทางด้านของตัวแทนนายกรัฐมนตรีที่มารับหนังสือก็คือนายสมภาสนินพันธ์ค่ะ
บอกว่าจะรับเอาข้อเสนอในวันนี้ไปส่งให้สภาพัฒน์พิจารณาก็คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะนะฮะ
พอพูดประโยคนี้ออกมานะทางกลุ่มเรียกร้องบอกโอ้โหก็เคยมายื่นแล้ว
เดือนที่ผ่านมาเงียบหายไปเลยคราวนี้เอามายื่นอีก
ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะอีกเหรอจะต้องรออีกนานเท่าไหร่
นี่ก็สะท้อนไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแทนของกลุ่มผู้ให้บริการตัวนี้นะฮะ
เขาบอกว่าพวกเธอเองไม่มีอาชีพไม่มีงานแล้วกลับไปไปรอ
รอแล้วจะทำอะไร ใช่เพราะว่าตัวแทนนายกที่แรกบอกว่า
ก็ยื่นหนังสือแล้วทุกคนกลับไปทำงานก่อนเถอะ
เดี๋ยวค่อยแบบเออเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบ

จากนั้นนะฮะมีการแสดงสัญลักษณ์คือการนำชุดบิกินี่เนี่ย
ผูกไว้ที่รั้วธรรมเนียบรัฐบาลเป็นสัญลักษณ์ไว้แบบนี้เลย

บอกว่าถ้าสิบห้าวันไม่มีความชัดเจนไม่ได้รับการตอบสนอง
ก็เนี่ยค่ะนอกจากกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
พนักงานลูกจ้างในสถานบริการอาบอบนวดอาโกโกบาคาราโอเกะ
แล้วก็พนักงานอิสระออนไลน์แล้ว
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยค่ะที่มาที่ธรรมเนียบเหมือนกัน

ใช่ค่ะนี่ค่ะกลุ่มไทยไม่ทน
นำโดยนายจตุพรพรมพันธ์นะคะ

จากความเสียหายของประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า
ที่มีการประกาศลักหลับคนไทย
พร้อมทั้งแสดงเชิงสัญลักษณ์
การแสดงเชิงสัญลักษณ์มีการเอาผ้าดิบ

แล้วก็สาดสีลงไป
เป็นการไว้อาลัยให้กับการบริหารประเทศชาติที่ล้มเหลวนี่ค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็บอกด้วยนะคะเดี๋ยววันที่สามกรกฎาคม
จะชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์เวลาเดิม
แล้วก็จะชุมนุมต่อเนื่องไปตลอดสามเดือนหลังจากนี้ด้วยนะคะ ครับ